คุณผู้ชมคะข่าวแรกสำหรับข่าวเช้าหัวเขียวมาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะ
ต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดจริงค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเดินอยู่ใต้คอนโดมิเนียมสูง สิบหก ชั้น
จู่ค่ะสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเธอ
เพราะมีร่างของผู้หญิงตกมาจากชั้นสิบสี่เกือบโดนตัวเธอ
กล้องวงจรปิดของคอนโดสามารถจับภาพได้ไปดูวินาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชม โอ้โห เห็นไหมคะ นิดเดียวจริง นิดเดียว ค่ะ
นิดเดียวจริงค่ะนี่นี่ดูอีกครั้งนะนี่ไงโอ้โหเกือบโดนนะคะ
คุณผู้หญิงที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อลูกศรสีเขียวเนี่ยหลบได้นะคะ
เธอเองบอกว่าตกอกตกใจมากที่สุดแล้วตำรวจสภปากเกร็ดพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งตกจากที่สูง
เป็นอาคารสูง สิบหก ชั้นของอาคาร ซี ห้า คอนโดมิเนียมเมืองทองธานี
แต่ว่าจุดที่เขาตกมาเนี่ยคือตกมาจากชั้นสิบสี่นะคะ
แล้วบริเวณนั้นเป็นหน้าร้านขายผลไม้พบว่ากันศาสตร์หน้าร้านเนี่ยฉีกขาดเลยนะคะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวธนพรวงเดือนอายุสามสิบปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เราเล่ากรณีที่
น้องสาวกับพี่สาวเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมา
เขาระหองระแหงกันมาปรากฏว่าวันดีคืนดี
น้องสาวเนี่ยไปใช้น้ำกรดราดพี่สาวในขณะที่นอนอยู่บนเตียง
แล้วน้ำกรดไปโดนหลานอีกสองคนจำคดีนี้ได้ไหม จำได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงที่เป็นคนก่อเหตุ
เป็นน้องสาวเนี่ยเขาหลบหนีไปตำรวจไปขยายผลต่
พยายามจะตามไปจับกลุ่มอยู่ที่นี่แหละคอนโดมิเนียมที่เมืองทองธานี
ปรากฏว่าจังหวะที่ตำรวจเคาะประตูเข้าไปเนี่ยนะคะเธอค่ะ
ตั้งใจจะฆ่าตัวตายหนีความผิดนี่แหละเธอคนนี้ก็คือ
ผู้หญิงที่ตกลงมาจากชั้นสิบสี่นะคะนางสาวธนพรเนี่ย
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะซึ่งกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกไป
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะส่วนเจ้าของผลไม้ร้านผลไม้
คือนางสาวรัชนีพรคันศรอายุสามสิบเก้าปีให้การบอกว่า
ขณะนั่งอยู่ในร้านได้ยินเสียงเหมือนว่ามีอะไรบางอย่าง
ร่วงใส่ผ้าใบกันศาสตร์หน้าร้านก็เลยเดินออกมาดู
ปรากฏว่าพบร่างของนางสาวธนพรตอนนั้นน่ะ
นอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจกู้ภัย
ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้เธออาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องของคดีความก็ยังคงต้องว่ากันไป
แต่ว่าเรื่องของอาการก็ต้องรักษาให้หายก่อนเนาะ ค่ะ